อีกคนนึงอันนี้เป็นเรื่องเศร้าเลยค่ะเขาไปเสียชีวิตในห้องพัก
โดยที่ยังไม่มีใครรู้สาเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
แฟนกลับมาเจอเนี่ยช็อกเลยค่ะแล้วก็เสียใจตำรวจ
คาดว่าเขาน่าจะทำปืนลั่นใส่ตัวเองนะคะ นี่เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสภหาดใหญ่
เข้าไปในพื้นที่ค่ะเขาบอกว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตในหอพักแห่งหนึ่ง
เขตเทศบาลคอหงษ์อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
พอเข้าไปเนี่ยก็พบร่างของนายพิสิทธิ์สิทธิกุลอายุ ยี่สิบสอง ปี
เสียชีวิตอยู่ข้างเตียงนอนค่ะแบบนี้นะคะสวมเสื้อแจ็คเก็ตของพนักงานส่งอาหาร
บาดแผลเนี่ยถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรเข้าที่จมูกหนึ่งนัด
ข้างในห้องไม่มีร่องรอยการต่อสู้เลยคุณนัทพงศ์นะคะ
ปืนเนี่ยยิงเข้าที่จมูกหนึ่งนัดแฟนสาวอยู่ในอาการตกใจร้องไห้ตลอดเวลา
เธอเล่าบอกว่าเธอกับแฟนเนี่ยเป็นรายเดอร์ด้วยกันทั้งคู่เลยค่ะ
ก่อนเกิดเหตุยังออกไปรับออเดอร์ด้วยกันเลยแต่แฟนเนี่ยเขาส่งเสร็จก่อน
ก็เลยกลับมาที่ห้องพักก่อนเธอก็ยังติดลูกค้าอยู่นะคะ
แต่ว่าปรากฏว่าพอเธอกลับมาที่ห้องพักก็พบร่างของแฟนนุ่มนั่งตะแคงข้างเตียงเลือดท่วม
อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะพร้อมกับมีอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่ข้าง
ตกใจก็เลยรีบหยิบปืนใส่กล่องแล้วเก็บไว้ใต้เตียง
หลังจากนั้นโทรหาเพื่อนสนิทให้มาที่ห้องเพราะไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
ยืนยันว่าก่อนก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอกับแฟนไม่ได้มีปัญหาอะไรกันค่ะ
เพื่อนผู้ตายนะคะบอกว่าก่อนเกิดเหตุคุยกันทางไลน์นะคะกับผู้ตายนี่แหละ
ผู้ตายบอกว่าเดี๋ยวจะเอาปืนออกมาขัด

ซึ่งตำรวจเองคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากอุบัติเหตุ

ขณะที่ผู้ตายตอนที่เอาปืนออกมาทำความสะอาด

น่าจะเป็นความผิดพลาดเกี่ยวกับระบบกลไกปืนขึ้นมา

เขามีเรื่องอะไรกับใครไหมอะ

เขาเป็นคนที่ว่านิสัยดีพี่